มื้อนี้รวยเว้ย
มันนี่รวยคักๆรวยคักๆรวยคัก
คุณผู้ชมตื่นแต่เช้าเลยเด้อ
ไม่ได้ไปหาตัวเลขท่านอยู่บ่หามาแน่

มาจากความรวยจากความรวยกันแต่เช้าเลยนะคะ
จากโชคลาภที่จะต้องรวยวันนี้แล้วเห็นไหม
ข้าวข้าวแต่กอดีดีค่ะปุ๋ยดีน้ำดีก็แบบนี้แหละ
แต่บางคนบอกว่าน้ำดีไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยฝนมันตกไงคะ
คุณผู้ชมหลังจากวันนี้ไปประมาณ สองถึงสาม วันวางแผนการเดินทางดี
ร่มเนี่ยต้องพกตลอดเวลาเพราะฝนกลับมาหนักเลย
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้นะคะก็จะมีสองตัวนะคะ
แล้วเขามีกำลังแรงขึ้นด้วยใกล้บ้านเราด้วยทีนี้ดูเรื่องของภาพถ่ายดาวเทียมก่อนเลย
โอ้โห ว้ายตายแล้วสีส้มขนาดนี้นี่มันเกิดฝนแล้วนะ
มาตั้งแต่เช้าเลยนะภาพถ่ายดาวเทียมตีห้าสี่สิบห้าเนี่ยค่ะ
น่าจะเป็นช่วงภาคใต้ตอนบนบางส่วนอยู่ในทะเลด้วยแถวแถวเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์
แล้วก็ยาวลงมาจนถึงนครศรีธรรมราชโอ้โหตายแล้วฝนเยอะอะไรขนาดนี้นะคะ
ทีนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนค่ะร่องฝนพาดผ่านทางตอนบนของประเทศเฉียดเฉียดประเทศไทย
นี่ขนาดเฉียดแค่นิดเดียวนะ เนี่ยเขาลากยาวตั้งแต่เมียนมาจนถึงเวียดนาม
นี่เฉียดนิดเดียวเรายังตกหนักขนาดนี้เลยถ้าสองสามวันเคลื่อนต่ำลงมาอีก
โอ้โหกรุงเทพมหานครเตรียมรับมือให้ดีเหอะสภาพแบบนี้
จากปัจจัยนี้แล้วอีกหนึ่งปัจจัยค่ะลมมรสุมประจำฤดู พัดแรงขึ้น
เอาความชื้นเข้ามามากขึ้นนะคะพอความชื้นมามากขึ้นเข้าสู่พื้นที่ในประเทศไทย
ฝนก็จะตกมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะโอ้โหอะไรเนี่ยมาดูฝนตามช่วงเวลากันหน่อย
เช้าเช้าส่วนมากฝนเกิดขึ้นในทะเลนะเช้าเช้าเนี่ยนะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละภาคใต้วันนี้จะหนักมากหน่อยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะช่วงเที่ยงเที่ยงจนถึงบ่ายโมงก่อตัวมากขึ้นในหลายพื้นที่
อยากให้ดูเป็นปื้นสีส้มน่ะสีส้มเหลือง
นั่นคือลักษณะของฝนฟ้าขนองรอยต่อภาคอีสานกับภาคตะวันออก
ฉะเชิงเซาสะแก้วปราจีนบุรีวันนี้ช่วงเที่ยงฝนจะเริ่มมาแล้วนะคะ
วกกับภาคใต้ด้วยที่เกิดขึ้นได้ตลอดทั้งวันส่วนช่วงสี่โมงเย็น
เยอะหนักกว่าเดิมอีกโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร
วันนี้หนูจ๋าคนที่จะไปทำงานเตรียมกลับบ้าน
น้องที่ไปเรียนพิเศษจากสยามจะกลับบ้านโอ้ยตายแล้ววันนี้
อย่าลืมนะคะพกร่มไปด้วยเพราะว่าฝนมาเยอะมาแยะจริง
ส่วนเรื่องของคลื่นแม้ความสูงของคลื่นสองเมตร
มันเข้ามาประชิดฝั่งเพราะว่าลมแรงคลื่นลมแรงแล้วก็มีฝนตกหนักเนี่ยนะคะ
งั้นแสดงว่าไปเที่ยวช่วงนี้พังงาภูเก็ตกระบี่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ
คลื่นมันสูงนะคะส่วนอุณหภูมิวันนี้ค่อนข้างสบายหน่อยค่ะ
อาจจะเฉอะแฉะเดินไปเดินมาเฉอะแฉะแต่ว่ามันไม่ร้อนเกินไปไง
เพราะมีฝนตกตลอดทั้งวัน